ต้องบอกว่าหลายคนเป็นห่วงคุณแพทย์มาก
เพราะว่าชีวิตรักของเธอที่ใกล้จะสมบูรณ

วันเธอก็จะคลอดลูกออกมาแล้ว
แต่ชีวิตเธอก็กลับมาเจอมรสุมอีกระลอกหนึ่งนะคะ

ลำดับเส้นทางรักของสาวแพทย์

เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตเธอค่ะ
ชื่อของเบ้นอัครกิจวรโรเจริญเดช

แวดวงบันเทิงเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น
หลังตกเป็นข่าวกับนางเอกลูกกระตันยูแพทย์นับประพาค่ะ

ซึ่งในช่วงเวลานั้นแฟนคลับของเบนท์เรสซิ่ง
เขาพากันเรียกแพทย์นับประพาว่าซ้อเล็ก

และในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมปีเดียวกัน
แพทย์นับประพาโพสต์รูปคู่กับเบนท์เรสซิ่ง
ถือว่าเป็นการเปิดตัวความสัมพันธ์ไกล
แล้วก็เป็นที่มาของการติดแฮชแท็ก

อัครกิจแล้วก็นับประพานั่นเองนะคะ

คุกเข่าขอแพทย์นับประพาแต่งงาน
หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ
ต่อหน้าศักดิ์ขีพยานคับข้างเลย

เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนั้นบ้างอะไรอย่างนี้

แพทย์นับประพาและเบนท์เรสซิ่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวดี
นางเอกสาวตั้งท้องได้สี่เดือนแล้วนะคะ
พร้อมกับตั้งชื่อลูกน้อยในคันที่เป็นทารกเพศชายว่า

พฤศจิกายนนะคะแพทย์เบ้นจัดพิธีวิวาเป็นการภายใน
ท่ามกลางญาติผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนสนิทในวงการ
รวมถึงคุณแม่ของสาวแพทย์ด้วยนั่นเองค่ะ
โดยแพทย์นับประพานะคะจะได้เลิกผ่าคลอดลูกชาย
วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วด้วยนะคะ

เพราะว่าอีกสิบวันเธอจะคลอดลูกค่ะ
ก็บันเทิงไทยรัฐของเราเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันนะคะ

แต่ดิฉันมั่นใจอย่างหนึ่งคือแพทย์เป็นคนเข้มแข็งมาก
แล้วชีวิตเธอผ่านเรื่องราวร้ายอะไรมามากมาย
แต่สุดท้ายเธอจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีเสมอ